จึงพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าอาคารหลังนี้เนี่ยเป็นโบราณสถาน
ตามนัยยะของกฎหมายโบราณสถานชัดเจน
และที่สำคัญเป็นโบราณประวัติศาสตร์
มีศิลปะวัฒนธรรมที่ที่อยู่มาร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยนะฮะ
มันจึงจะต้องดำเนินการให้เป็นไปตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าด้วยการพัฒนากรุงรัตนโกสินทร์และเมืองเก่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังคงอยู่กับประเด็นนี้นะคะ
เพราะว่าในช่วงบ่ายที่ผ่านมาจริงก่อนเข้ารายการเรา

ที่คนแพร่นะคะที่เป็นตัวแทนเป็นเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยนะคะ

ขอข้อมูลขอคำตอบจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องนะคะ

ก็จะเห็นได้ว่าคำถามช่วงแรกหรือว่า
ความรู้สึกอารมณ์ช่วงแรกก็ดุดันพอสมควรนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
เอาแบบนี้นะคะขอย้อนกลับไปนิดเดียว

อาคารอายุร้อยกว่าปีที่จังหวัดแพร่นะคะ
เป็นข่าวมาเนี่ยเพราะว่ามันมีโครงการ
เอางี้ถ้าที่ฉันเรียกตามเอกสารก็คือปรับปรุงซ่อมแซม
เรียกแบบนี้แต่สิ่งที่คนแพร่เห็นด้วยตาตัวเอง
มันไม่เข้ารักษณะที่เขาเข้าใจได้ว่าคือปรับปรุงหรือว่าซ่อมแซม
เพราะว่ารักษณะของการเห็นเศษชิ้นแตกหักต่างของตัวอาคาร
หรือว่าศิลปะต่างที่มีมาร้อยกว่าปี
มันทำให้เข้าใจได้ว่านี่อาจจะเข้ารักษณะการทุบทิ้งซะด้วยซ้ำไปนะคะ
ทีนี้คำอธิบายของทางหน่วยงานราชการเนี่ยคือทุกอย่างมันถูกระเบียบการปฏิบัติหมดเลยนะคะ
ของงบมาตั้งหลายปีแล้วตั้งแต่ปีหกหนึ่งนะคะ

พื้นที่เนี่ยเป็นของกระทรวงทรัพย์อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แต่ว่างบประมาณที่ได้เนี่ยนะคะคือขอจากมหาดไทยก็คือขอจากจังหวัด
แล้วก็ได้ไปสี่ล้านกว่าบาทสำหรับโครงการนี้นะคะ
แต่ว่าพอมันออกมาเสร็จแล้วก็มีข้อถกเถียงมากว่า
นี่คือวิธีปฏิบัติในการซ่อมแซมในการปรับปรุง
ตามที่บอกว่าลื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวทำรากฐานที่มันเสียหายเสร็จ
จะใช้ของเดิมกลับมาสร้างใหม่จริงหรือ
ยังไม่รวมกรณีที่บอกว่าเอ๊ะตกลงทุบแล้ว
ไม้ดีเป็นร้อยปีขนาดนี้ใครจะเอาไปไหนหรือเปล่า
อันนี้ก็ยังมีคำถามด้วยนะคะ
วันนี้เราตามต่อเดี๋ยวขอแขกรับเชิญเราสองท่าน
ซึ่งอยู่ที่แพร่นะคะเพิ่งประชุมด้วยกันเสร็จเนี่ย
พักหน่อยเดี๋ยวช่วงที่สองช่วงที่สามเราจะคุยกับทั้งสองท่านนะคะ
แต่ว่าอยู่ในรายการเราเนี่ยอาจารย์จะอธิบายได้ว่า
วิธีปฏิบัติเป็นอย่างไรตกลงผิดไม่ผิดหรือก้ำกึ่ง
หรือเป็นอำนาจรัฐที่สามารถทำได้จริง
อาจารย์ก็เคยไปเพราะอาจารย์ก็ทำงานด้านนี้อยู่นะคะ
อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ปริญญาชูแก้วสวัสดีค่ะอาจารย์

คือเรื่องนี้ที่ต้องเท้าความกันหน่อยเพราะว่าจริงเป็นเรื่องประจำถิ่น

เหมือนแบบเราเห็นเขาไประเบิดเขาที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
รู้สึกกันหมดแต่คนแพร่จะรู้สึกมากกว่าเราแน่

อาจารย์ก็อาจจะรู้สึกมากกว่าดิฉันเนี่ยยังไม่เคยเห็นกับตาตัวเอง

อย่างนี้เข้าเอาอย่างนี้นะคะอาจารย์
มันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยหน่อยสำหรับสิ่งที่มันทุบลงมา
แต่มันเข้ารักษณะปรับปรุงซ่อมแซมได้ไหม
คือจะเอาของเดิมกลับไปสร้างได้ไหม
เพราะว่าที่มันต้องซ่อมแซมฐานรากมันไม่ดีแล้ว

กรณีซึ่งสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ย
เรามักจะสร้างขึ้นมาใหม่ในกรณีซึ่งอาคารมันพังทลายไปแล้ว

พระธาตุพนมโดนฟ้าผ่าพังทลาย

มันก็หารูปถ่ายมาหลักฐานอะไรอย่างนี้
แต่อาคารหลังนี้เนี่ยมันยังไม่พังทลายไงครับ

โดยใช้หลักการคล้ายๆกับ พระธาตุพนมไม่ได้

เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการที่ควรจะเป็นสำหรับอาคารหลังนี้เนี่ย
ก็คือเสริมส่วนที่มันไม่แข็งแรง
อันไหนมันสภาพดีก็เก็บมันไว้
โดยหลักการทั่วโลกจะใช้วิธีนี้ ค่ะ

อันที่หนึ่งเนี่ยผมอยากรู้ว่ารายงานการสำรวจอาคาร
ก่อนที่จะลงมือทำเนี่ยมีไหม

ทั้งหมดทั้งหลังเนี่ยมันกว้างคูณยาวคูณสูงเท่าไหร่

อันที่สองเนี่ยสภาพที่บอกว่ามันโทรม
มันโทรมจริงแค่ไหนอย่างไร

หลังจากนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเข้ามาประเมินหรือเปล่า
ว่าหลังจากที่คุณทำรายงานการสำรวจขึ้นมาแล้วเนี่ย

คุณใช้วิธีไหนในการประเมิน
ว่าเช่น ถ้าสมมติว่าคุณจะต้องรักษามันไว้บางส่วน
ก็แปลว่าคุณก็ไม่แตะบางส่วนที่มันดีอยู่ใช่ไหมครับ

คือสมมุตินะคะสมมุติว่าผ่านหนึ่งผ่านสองหมดเลย
คือข้อสามที่อาจารย์บอกคือยังต้องประเมินวิธีการ

เหมือนเราไปหาหมอไงที่เมื่อกี้เราคุยก่อนเข้ารายการ
ไม่ใช่สมมุติผ่านหนึ่ง สอง สาม สามแล้วก็เออมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละ

มันต้องมีหลักฐานสิครับว่ามันต้องเป็นใช้วิธีนี้
คุณโชว์หลักฐานได้เปล่าว่าว่าคุณคุณให้ใครเป็นคนประเมิน

อาจารย์ขอถามเสริมก่อนก่อนไปข้อต่อไปคืออย่างนี้นะคะ
คืองบเป็นของมหาดไทยเพราะเป็นของจังหวัด
คนที่ดูแลพื้นที่คือกระทรวงทรัพย์ก็คือในนามกรมอุดนั่นแหละนะคะ
แล้วก็มีสำนักในการดูแลพื้นที่
แล้วใครต้องประเมินคะ เอ่อผู้เชี่ยวชาญ
ผู้เชี่ยวชาญสมมุติว่าโดยปกติในประเทศของเราเนี่ยครับ
แล้วก็บอกว่านี่คือคนที่สามารถทำงานนี้ได้
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสถาปนิกที่ทำงานด้านนี้จนมีความรู้ความสามารถ
แล้วเป็นที่นับหน้าถือตาในแวดวงว่าคนนี้รู้จริงเอาอย่างนี้ก่อน

หรือก็จะเป็น สถาปนิกที่เปิดบริษัท แล้วก็ทำเรื่องอนุรักษ์ขึ้นมา
ก็มีหลายคนที่ผมรู้จักอย่างนี้เป็นต้น
เขาก็จะไปบอกได้ว่าหลังจากเข้าไปดูแล้วเราจะต้องใช้เทคนิค
วิธีการไหนที่มันถูกต้องสำหรับอาคารหลังนี้
อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกก็คือว่า
ถ้าไม่เป็นรัฐเองซึ่งก็คงจะต้องเป็นกรมศิลป์นะคะ

ซึ่งอย่างน้อยต้องเป็นที่ยอมรับในแวดวง

มีใครได้รับงานนี้หรือรู้งานนี้
หรือรู้มาก่อนไหมว่าจะเกิดอย่างนี้ที่แพร่ค่ะ
ไม่มีใครรู้เท่าที่เท่าที่คุยกัน

เขาใช้คำว่าโครงการปรับปรุงไงครับ
คือความรู้สึกของเราคือทำให้มันดีขึ้นใช่ไหม

มันก็จะกลับไปที่ผมพูดต้นรายการว่าการปรับปรุงเนี่ย
ปรับปรุงเฉพาะส่วนที่มันสึกหล่อ

ใครจะไปคาดคิดว่าวิธีการปรับปรุงของเขา
คือการลื้อมันออกมา
แล้วก็กองให้สิ่งที่เราเห็น
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาบอกว่าจะเอาไอ้ที่มันอยู่ในกองน่ะ
ขึ้นไปแปะแล้วก็กลายเป็นอาคารหลังใหม่

แหมมันก็อาจจะไม่มีที่เก็บเฉพาะเนาะอาจารย์

เพราะว่าก่อนดำเนินงานคุณต้องเข้าใจหลักการ
หรือว่าวิธีการทำงานทั้งหมดก่อนสิ

สมมุติว่านะคะว่าถ้าจำเป็นต้องลื้อทั้งอาคาร
เพราะว่าตามข่าวคือรากฐานมันเสียหาย
คือการเอามากองไว้แบบนี้ถือว่าโอเคไหม

แล้วจะไปเตรียมที่ใหญ่ขนาดนั้นไว้ไหนอะคะ
ที่อยู่ข้างหน้ามันเป็นสนามย่าใหญ่บึ้มขนาดนั้น

ก็ที่มันไม่ใช่อยู่ในชุมชนแออัดนี่
อาจารย์หมายถึงว่ามันอาจจะต้องมีลักษณะการสร้างเอ่อ
ชั่วคราวอย่างน้อยก็กันน้ำกันฝน

คือไม่มีทางเลยสมมุติว่าจะใช้ไม้เก่าแล้ว
มากองไว้เหมือนกับในที่โล่งแบบนี้
อย่าลืมนะครับตอนนี้เราเข้าฤดูฝนนะ

อันนั้นทางแรกคือสถาปนิกด้วยกันเนี่ยไม่มีใครได้ข่าวนี้ก่อน
หรือว่าไม่มีใครได้รับงานหรือได้รับการติดต่อให้ประ

สองคือกรมศิลป์คือกรมศิลป์เนี่ยนะคะจากข่าวก็คือว่ากรมศิลป์ได้รับเอกสาร
แต่ว่ายังไม่ครบถ้วนก็เลยยังไม่ได้มีการดำเนินการขั้นถัดไป
เพื่อที่จะประเมินแต่ดิฉันไม่แน่ใจว่ามันไปขลุกขลัก
หรือว่ามันจำเป็นต้องมีกรมศิลป์หรือไม่ด้วยซ้ำไปนะคะ
เพราะฉะนั้นคือก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ทีนี้ในส่วนนี้กรมศิลปก็เพิ่งเข้ามาตอนที่เป็นข่าว
ว่าอาจจะให้เข้าไปประเมินคำถามก็คือ
ถ้าเราสรุปภาพรวมทั้งหมดที่อาจารย์บอกนะคะ
หนึ่งคือคุณมีรายงานการสำรวจจริงหรือเปล่า
สองตกลงที่สมมุติว่าถ้ามีการสำรวจโซมจริงไหมโซมแค่ไหนนะคะ
แล้วถ้าเอาโซมจริงนะคะต้องทำ
สามก็คือประเมินอีกทีว่าใช้ทางเลือกไหน

มันมีข้อสี่ลงมาได้เหรอคะในเมื่อถ้าเอาข่าวเหมือนกัน
บอกก็ลากฐานมันก็ต้องเอาออกทั้งหมดล่ะค่ะอาจารย์
อ้าว เคยเห็นในคลิปไหม

จีนทำได้ ยกทั้งหลังเลย
หรือบ้านเราทำไม่ได้ ทำได้สิครับ
หรือบ้านเราไม่มีไม่มีใคร มันแพง

สถานีรถไฟเก่าๆที่จิระขอนแก่นที่มีปัญหาเมื่อสามปีที่แล้ว
ก็ใช้วิธีนี้ยกทั้งหลังแล้วก็ลากออกไป
ก็เคยมีคนทำสิคะ ก็ทำ
หาคนทำไม่ยากสิคะ ไม่ยาก แต่ไม่ทำ
ค่ะ เราไปข้อต่อไปก็คือ เมื่อไม่มีแล้ว ก็เลยใช้วิธีนี้
อาจารย์ที่ฉันพยายามจะเข้าใจทางหน่วยงานรัฐ
เพราะว่าจริงมันมีเอกสารรับรองทุกสิ่งอย่างหมดเลยนะ

เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้บอกไงครับว่าการปรับปรุงของเขา
เขาจะใช้เทคนิคแบบไหนหน้าตายังไงเขาบอกเราไหม

ไม่หรือจริงเขาก็บอกกันข้างในเหรอคะอาจารย์
ถ้าบอกกันข้างในมันก็ไม่เกิดข่าวอย่างนี้ไง

ถ้าถ้าสมมุติว่าเขาลื้อออกมาเป็นชิ้นแล้วเขาจัดหมวดหมู่ที่ดี
แล้วทำตำแหน่งให้เรียบร้อยว่าตำแหน่งนี้มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
อันนี้พอจะเข้าใจได้เพราะคือเทคนิคที่ใช้กันอยู่ทั่วโลก

แต่คราวนี้สิ่งที่เราเห็นก็คืออย่างเช่น
แกะสลักที่เป็นสีเขียวที่อยู่หน้าบันเห็นไหม
ไอ้นั่นคุณสามารถทำได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
คำถามง่ายๆเลยนะคุณเคยไปรังวัดมันไหม
ว่ามันมันเส้นผ่าศูนย์กลางไอ้กลมเนี่ยเท่าไหร่

ใช่ไหมคุณก็ไม่รู้เพราะคุณไม่เคยไปสำรวจมันจริง

แล้วคุณจะสร้างให้มันเหมือนเดิมได้ยังไง
อาจารย์อะไรที่เป็นข้อสังเกตได้ว่า
หรือเป็นสิ่งที่สามารถฟันทงในมุมของอาจารย์สถาปัตยกรรมศาสตร์ว่า
อย่างนี้ไม่ได้เรียกปรับปรุงซ่อมแซม
อะไรอะไรเป็นสิ่งที่สามารถตัดสินได้เลยคะ

ก็อย่างมันจะกลับไปเรื่องเดิมที่เราคุยกันนะครับ
โดยโดยโดยหลักสากลทั่วโลกที่เขาใช้กันในแวดวงอนุรักษ์เนี่ยนะครับ
ถ้าต้องสร้างขึ้นมาใหม่
เขาก็จะบอกว่าส่วนใหญ่มักจะ
มักจะนะครับมักจะใช้กับอาคารที่มันพังทลายไปแล้ว
โดยต้องไปขุดค้นโบราณคดีหาข้อมูลแล้วก็สร้างให้มันเหมือนเดิม
เท่าที่เอกสารมันมี โอเค แต่กรณีอย่างนี้เนี่ยมันควรจะใช้วิธีการ ค่ะ
ปรับปรุงฟื้นฟูมากกว่าการสร้างขึ้นมาใหม่
คราวนี้การปรับปรุงฟื้นฟูมันจะแตกต่างจากสร้างขึ้นมาใหม่
นิดนึง การปรับปรุงฟื้นฟูคืออาคารมันเห็นเป็นตัวเป็นตนอยู่ ค่ะ
มันไม่ได้พังทลายมันไม่มีหลักฐานมันมีอยู่

คุณต้องทำรายงานการสำรวจอย่างละเอียดก่อน
แล้ววินิจฉัยโลกให้ได้ว่าอาคารหลังนี้มันต้องการการรักษาแบบไหน
อาจารย์ตอนที่อาจารย์ไปเอาครั้งหลังสุดก็ได้ค่ะ
ครั้งหลังสุดที่ที่อาคารนี้อาจารย์ไปสักกี่ปีมาแล้วคะ
เออของที่แพร่เหรอครับผมที่แพร่ผมไปเมื่อต้นปีที่แล้ว

ใช่เพราะว่าผมไปทำที่สถานีรถไฟแม่พวกอยู่
คือถ้าอาจารย์ไปเมื่อต้นปีที่แล้ว
ก็คืออาจารย์ไปหลังจากที่มีการของงบซะด้วยซ้ำไปถูกไหมคะ
เพราะว่างบขอในช่วงหกหนึ่งแล้วกว่าจะได้คือ

คำถามคือที่อาจารย์ไปเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยนะคะ
สภาพมันใกล้จะแบบพังทลายเอ็นเอียงง่อนแง่น

ที่ทำให้รู้สึกว่าสงสัยต้องลื้อทั้งอาคาร

อาคารอายุประมาณร้อยกว่าปีมันต้องได้รับการดูแล
ถ้าสมมุติว่าอาคารหลังนี้มันได้รับการดูแลตลอดเวลา

ที่มันอยู่ใต้ดินที่มันซุดมันอะไรอย่างนี้

แล้วก็ในช่วงที่ผมไปหรือก่อนหรือหลังที่ผมไป
ก็ยังมีการเข้าไปใช้อาคารอยู่ไหมครับ

เพราะมันซุดมันโซมันยังไม่มีตัวนี้ไง
มันก็ยังมีการจัดกิจกรรมอะไรกันอยู่
อาจารย์สมมุติถ้าเป็นอาคารที่แบบเสี่ยงจะพัง
เสี่ยงจะซุดเนี่ยนะคะถ้าฐานรากมีปัญหาจริง

เขาก็ต้องชีวิตคนคุณจะไปเสี่ยงทำไม

เรียนไม่ถามว่าว่าอะไรที่เป็นเนื้อหาดีกว่า
เอาสถาปนิกในแวดวงที่เกี่ยวกับอาคาร
โบราณสถานต่างคุยกันว่ายังไงคะ

เพราะว่าทุกคนคิดว่า
มันไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้อง
แล้วทุกคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้น

ใครใครก็ไปเที่ยวไปดูกัน แล้ว แล้วพอมันมันภาพอย่างที่เห็น
กับป้ายที่อยู่ข้างหน้าสีเขียวที่เป็นไวนิลแล้วบอกว่า
จะปรับปรุงโดยภาษีของพวกเรา กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันมัน
มันขัดแย้งกันไงครับ คือคำว่าปรับปรุงเนี่ยมันควรจะ
อธิบายได้ใช่ไหมครับว่าทำไมต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่อง
เทคนิคและวิธีการว่าฐานรากเนี่ยมันเอ่อมันมันมันรับน้ำหนักไม่
ไหวอะไรยังไงรายงานการสำรวจยังมันก็กลับไปเรื่องเดิม
ที่เราคุยกัน คุณบอกได้หรือเปล่าว่าตรงไหนอะไรยังไง แค่
ไหนที่คุณต้องทำ คือจริงประเด็นมันไม่สามารถจะไปตรง
อื่นได้ถ้ายังไม่ได้เห็นตัวรายงานว่าได้มีการสำรวจแล้ว
ไปหาหมอผมก็พูดเรื่องเดิมครับใช่ถ้าหมอไม่วินิจฉัยก็เราก็
ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคอะไร อาจารย์ขอคำถามสุดท้ายก่อนเราโฆษณา
ก็คือว่า สมมุติว่านะคะ ฉันเอากรณีไม้เก่าทิ้งไปหมด
เลยเราไม่ถามแล้วว่าทำไมถึงกองแบบนั้นทำไมทุบแบบนั้นนะคะ
สมมุติว่าถ้าจะเข้ารักษณะฟื้นฟูอะ แต่ว่าเอ้ยไหนๆมันเอา ครับ
ลงมาแล้วทำฐานรากใหม่แล้ว วิธีอีกวิธีหนึ่งทำได้ไหมก็คือใช้
ไม้ใหม่นั่นแหละแต่เป็นไม้ดีเหมือนกันนะคะแต่เป็น ไม้ใหม่แล้วก็ใช้ช่างอาจจะช่างในพื้นที่ หรือคนที่เชี่ยวชาญแล้วทำให้เหมือนเดิมเป๊ะเลย รับได้ไหมคะ ครับ อืมเออถ้าของผมผมรับได้นะ แต่ก็สิ่งที่มันผิดไปแล้วก็ต้องดำเนินการที่มันผิดไปใครทำผิดอะไรก็ดำเนินการตามกฎหมาย ส่วนส่วนสร้างขึ้นให้มันเหมือนเดิมเป๊ะเนี่ย จะต้องเปิดให้ประชาสังคมเข้าไปตรวจสอบด้วยนะ คือผมเน้อืม อืมอืม นเรื่องกระบวนการการมี
ก่อนจะทำโครงงานเนี่ยเมืองแพร่ไม่ใช่เมืองใหญ่อันที่หนึ่ง
อันที่สองกลุ่มคนที่ทำงานเรื่องอนุรักษ์ก็รู้จักกันดี
ใครทำอะไรยังไงบ้างใช่ไหมครับ
ทุกคนยินดีนะที่อาคารหลังนี้จะได้รับการปรับปรุง
ก็ดีไงครับว่าจะทำให้มันดีขึ้น
แสดงว่าไม่มีคำถามในกรณีว่าถ้าจะทำ
แต่ประเด็นมันเกิดขึ้นหลังจากที่ทำแล้ว
ก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมวิธีที่ทำทำแบบนี้ใช่

แต่วิธีการตั้งหากล่ะที่มันเกิดดราม่าทั่วประเทศตอนนี้

คุณธีรวุฒิก็คือประธานภาคีเครือข่ายอนุรักษ์เมืองเก่าแพร่นะคะ
ก็ไปนั่งในที่ประชุมมาด้วยตั้งหลายชั่วโมง
น่าจะพักพอสมควรแล้วเพราะว่าในนั้นดุเดือดพอสมควรนะคะ
พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาคุยกับสองคนในที่ประชุมสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะตอนนี้เนื่องจากเพิ่งจะเลิกประชุมกันไปไม่ไม่เต็มชั่วโมงนะคะ
เราก็เลยขอเป็นโฟนอินแทนที่จะเป็นวีดีโอคอลเพราะว่าเดี๋ยวแขกเดี๋ยวแขกลำบากนะคะ
เราจะคุยกันกับประธานภาคีเครือข่ายอนุรักษ์เมืองเก่าแพร่อีกครั้งนะคะ
คุณธีรวุฒิกล่อมแล้วค่ะคุณธีรวุฒิสวัสดีค่ะ

เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ อนุญาตให้หอบก่อน

เพราะว่าคงเหนื่อยทั้งสองด้านนะคะ
ประชุมกันตกลงว่าอะไรที่พอเป็นข้อสรุปที่ชัดเจนจากวงประชุมได้บ้างคะ
ก็จากข้อเสนอที่เรายื่นไปทั้งหมดห้าข้อนะครับ
ในเรื่องแรกของเรื่องของการระงับการก่อสร้าง
คือว่าก็ได้รับระงับการก่อสร้างทันทีนะฮะตั้งแต่วันที่เราทำการยื่นเรื่องไปแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องที่สองคือว่าเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลนะครับที่เอกสารอะไรที่เราขอไปเนี่ย
ก็มีการชี้แจงบางส่วนก็คือไม่ไม่ชัดเจนเนาะทางทางจังหวัดก็เลยตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้
ต้องเป็นคณะกรรมการร่วมกันระหว่างส่วนของราชการแล้วก็ส่วนของภาคีเครือข่ายนะครับ
เข้าไปตรวจสอบครับอันนี้ในการตรวจสอบข้อที่จริงหาผู้รับผิดชอบนะครับ
ก็ตั้งคณะประการร่วมกันนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยทางผู้รับเหมาที่เขาเข้ามาชี้แจงอธิบาย
เราก็ยังพยายามสอบถามว่ามีการศึกษาสำรวจข้อมูลนี้หรือเปล่าเขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่าเป็นอาคารเก่า
แต่ไม่คิดว่ามันเป็นโบราณสถานนะไม่มีแบบนะครับทำไปซ่อมไปนะครับ
เท่าที่ได้คำตอบ แล้วก็ในส่วนของก็พอดี
ท่านรองอธิบดีก็บอกว่าจะทำการฟื้นฟูบูรณะนะครับขึ้นมา
โดยให้ในส่วนของสำนักงานศิลปากรที่เจ็ดซึ่งท่านก็เข้ามาร่วมด้วยนะครับ
จะมาเป็นผู้ศึกษาออกแบบนะครับเพื่อที่จะทำการฟื้นฟูบูรณะตัวนี้ขึ้นมา
ในส่วนของงบประมาณหรือว่าการจัดการเนี่ย
ทาง กรมอุทยานก็จะเป็นคนดูแลรับผิดชอบนะครับร่วมกันกับทางจังหวัดแพร่
พอจะเริ่มดำเนินการ
อ่าครับผมแล้วก็ในส่วนของทางทางทางเครือข่ายนะครับเราก็กังวลว่าโอเคมีกระบวนการแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
ในส่วนของภาคประชาชนหรือว่าคนที่สนใจทั้งประเทศรวมถึงทั้งโลกเนี่ยครับ
จะทำยังไงก็ทางจังหวัดก็เราขอให้ตั้งคณะกรรมการติดตาม
เพื่อที่จะชี้แจงให้คนความคืบหน้าในการเมืองการจนแล้วเสร็จ
ซึ่งก็จะมีการประชุมกัน
นะคะเนี่ย ค่ะ ซึ่งได้ใช่ไหมคะซึ่งได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับยังไงก็ได้เพราะว่าเรากังวลมากว่าถ้ากระแสมา
คนไม่สนใจหรือว่ามันผ่านไปปุ๊บเนี่ย
เพราะมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรามันเป็นอย่างนี้
มีกระแสปุ๊บแล้วก็หาคนรับผิดชอบไม่ได้
แล้วก็หายไปครับเราไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
เข้าใจค่ะ อันนี้คือแล้วมีเพิ่มเติมไหมคะ
อันนี้คือที่สรุปทั้งหมดนะครับที่เราติดตามนะครับ
งั้นฉันขอกลับไปถามเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ
ตกลงกรมศิลป์ได้รับเรื่องนี้ก่อนที่เขาจะลื้ออาคารกันไหมคะ
กรมศิลป์แจ้งบอกว่าเรื่องนี้ได้รับแต่ว่าอยู่ในเรื่องในระหว่างการดำเนินการเลยไม่มีแบบ
อันนี้คือคำตอบเบื้องต้นนะครับบอกว่าเคยได้รับเรื่องว่าให้ยื่นขึ้นโบราณสถานนะฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตอบเพราะว่าอยู่ในช่วงของดำเนินการ
แล้วแล้วทางกรมอุดได้บอกไหมคะว่าถ้ามันอยู่ในระหว่างนั้นทำไมทำไมดำเนินการต่อไปเลยไม่รอกรมศิลป์นะคะ

ค่ะ แม่อยากไปนั่งด้วยจังเลย
ไม่ใช่อะไรค่ะคือเราอยากได้คำตอบนะคะจะได้เข้าใจตรงกัน
เพราะตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าเรากำลังเข้าใจหน่วยงานรัฐถูกหรือเปล่านะคะ
ทีนี้พอฟังจากกรมศิลป์แล้วคือเท่ากับว่าคือกรมศิลป์ได้รับเรื่อง
แต่อยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งเรียนไม่แน่ใจว่าคือไอ้สิ่งที่มันขาดไปคืออะไร
แล้วมันต้องมีหรือไม่ก่อนที่จะทำอะไรกับอาคารนะคะ
แต่ที่แน่คือยังไม่ได้คำตอบว่าทำไมกรมอุดถึงไม่รอกรมศิลป์ถูกไหมคะ
ทีนี้เอาผู้รับเหมาบ้างค่ะคุณธีรวุฒิ ผู้รับเหมาเป็นคนแพร่ไหมคะ

แล้วผู้รับเหมารู้ไหมคะว่าอาคารนี้สำคัญกับเมืองหรือว่า มันเก่าแก่มันมีคุณค่ายังไง

ผู้รับเหมาก็ทราบว่าเป็นอาคารเก่าแต่ว่าไม่เขาก็ไม่คิด
เขาก็ตอบมาตามตรงว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าอะไรมากมายขนาดนี้นะครับในส่วนของเขา

ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอำนาจเขาที่จะไปง้างไปคัดค้านอะไรนะคะ
ทีนี้ค่ะในส่วนของไม้ ไม้เนี่ยตกลงเอาอย่างนี้นะคะให้คุณธีรวุฒิประเมินเลยในที่
สรุปว่าไม้ที่ลื้อออกมาเนี่ยคือไม้ที่เตรียมจะนำกลับไปสร้างใหม่
หรือจะนำกลับไปสร้างใหม่หลังจากที่มีกระแสต่อต้านตอนเป็นข่าวคะ
คือคือเบื้องต้นเราก็ได้เห็นเอกสารบางส่วนเนี่ยคือ
ในรายการนะครับคือการลื้อเนี่ยคือมันลื้อออกไปนะครับ
มันไม่ได้ทำบัญชีอะไรนะครับแล้วก็มีแค่รายการแค่ประตูหน้าต่างคือบางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่มันปรากฏอยู่ว่าใช้ของเดิม
แต่ของใหม่เนี่ยแต่ของที่ที่มันจะสร้างกลับมาใหม่เนี่ยมันไม่ได้ปรากฏว่าให้จะต้องต้องเอาของเดิมเนี่ยมาใช้อะครับ
มันไม่ได้ปรากฏรายละเอียดตรงนั้น
ก็ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้มีการกำหนดล็อกเอาไว้ว่ายังไงต้องใช้ของเดิมใช่ไหมคะ
แล้วก็มันตรวจสอบไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่มีแบบสำหรับก่อสร้าง
คุณธีรวุฒิคะมีคนย้อนถามกลับไปตั้งแต่ต้นทางเลยไหมคะคืออาจารย์ปริญญาชูแก้วนะคะ จากลาดกระบังอะค่ะคุณธีรวุฒิน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ
อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมันควรจะมีตัวรายงานในการสำรวจคือมีมีคนถามหาไหมคะว่าที่สำรวจตั้งต้นเลยเพื่อประเมินว่าเสียหายแค่ไหนเสียหายตรงไหนต้องใช้วิธีไหนเนี่ยมีคนได้ถามในที่ประชุมไหมคะว่ารายงานตัวนี้มีไหมคะ
ก็สอบถามครับว่ามีการศึกษาประเมินคุณค่าแล้วก็สำรวจรังวัดทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องแบบวิศวกรรมโครงสร้างเนี่ยมีไหม

ก็ทางทางเจ้าของพื้นที่ครับเจ้าของโครงการ

ถามใหม่เอกสารที่ได้มาจากจากเพจนะคะไอ้ที่มีแบบว่าเอ่อ
เรื่องของการซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่อยู่ตามโครงการเนี่ยค่ะ อันนี้ตกลงมัน
มันคือสิ่งที่จะซื้อมาเพื่อเพื่อสร้างอาคารใหม่ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ามันหมายความอย่างนี้หรือเปล่าคะว่า
ก็คือจะใช้ของใหม่สร้างอาคารให้แค่เหมือนแบบเก่าเรียน
เข้าใจถูกไหมคะ อืมอันนี้อันนี้มันมันตามสื่อนะครับ
เพราะว่ามันก็ต้องตรวจสอบมันต้องตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้คือ
มันเราไม่สามารถเพราะว่าด้วยความที่มันไม่มีแบบ
มันไม่มีการจดบันทึกอะไรสักอย่างเนี่ยมันเลยตรวจสอบไม่ได้
ณปัจจุบันนะครับนะฮะโดยเฉพาะไม้ด้วยเป็นประเด็นที่ไม้
ว่าไม้ที่ลื้อมาเนี่ยมันยังอยู่ครบหรือเปล่าเนี่ย
มันก็ยังเป็นประเด็นอยู่ อ่าตกลงมีข่าวว่าย้ายออกไปนอกพื้นที่แล้ว
อะไรพยายามจะหลบเจ้าหน้าที่รีบเอาออกตอนกลางคืน

อันนี้ก็ต้องให้เขาตรวจสอบอะครับเพราะทางเราก็ต้องต้อง
มันต้องดูข้อมูลก่อนนะครับว่ามันยังไง
เพราะว่าเราก็มันต้องต้องได้รับการตรวจสอบอะครับเพราะว่า
แต่ว่าดูตามปริมาณด้วยสายตามันก็คือด้วยสายตานะมันต้อง
มีการตรวจเช็คตรวจนับแต่ปัญหาคือว่ามันไม่มีแบบที่จะสำหรับตรวจสอบเลย
ไม่มีบัญชีที่ลื้อออกมาเท่าไหร่และเก็บอย่างไร
แล้วมีบัญชีอะไรเนี่ยมันไม่มีตรงนี้ให้ตรวจสอบครับ
ค่ะคุณธีรวุฒิเรียนเข้าใจว่าน่าจะมีหน่วยงานจำนวนไม่น้อยนะคะ
อยู่ในห้องประชุมส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ถ้าสังเกตจากการอธิบายหรือว่าการให้คำตอบเป็นหน่วยงานไหน

ก็ทั้งในระดับจังหวัดของผู้ที่เสนอโครงการนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ
ก็มีท่านรองอธิบดีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
มีทางกรมศิลปากรนะครับ เข้ามาตอบคำถาม
คุณธีรวุฒิคะได้ได้ประเด็นค่ะแล้วก็ แหมก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจมากเลยนะคะ
ทำไมถึงขอให้มีการประชุมกันทุกสัปดาห์เพราะว่า มันก็เพิ่งเกิดนะเนาะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าจะมีการให้ข่าว
อย่างชัดเจนอีกรอบนึงไหมจากทางหน่วยงานราชการนะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณธีรวุฒิก่อนเดี๋ยวที่ฉันถามประเด็นที่เหลือกับอาจารย์ปริญญาต่อให้นะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ ใช่ครับ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ค่ะ ขอคำถามเดียวค่ะสั้นๆคือเท่าที่ฟังมาอาจารย์ประเมินว่าอะไรคะครับ
เท่าที่ฟังคุณธีรวุฒิเล่าเลย ประเมินอะไรอะ
ประเมินว่าตกลงแล้วมันทำตามขั้นตอนไหมหรืออาจจะทำแต่ไม่ละเอียด
หรือ เขาอาจจะเข้าใจว่ามันไม่ต้องทำคืออาจารย์คิดว่ามันน่าจะมีความเข้าใจผิดกัน
หรือว่าจริงผิดพลาดจริงคะ
ในการทำงานอาคารเก่าลักษณะอย่างนี้ครับ
เอางี้ทุกคนเห็นอาคารหลังหนึ่งตีตีค่าไม่เหมือนกัน
บางคนบอกอาคารเก่าต้องรักษาบางคนบอกอาคารเก่าต้องรื้อ
เอาเอาคนห้าหกคนไปยืนดูอาคารหลังเดียวกันเนี่ย มันจะตีไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เรื่องหนึ่ง
แต่เพราะเอิญว่าหลังเนี้ยมันแตกต่างจากเคสที่ผมพูด
เพราะมันเป็นอาคารที่คนพูดถึงในวงกว้างอยู่แล้วตั้งหลายปี
แล้วไม่ใช่ว่ามันมันอยู่ในในในดงกล้วยอะที่ไม่มีใครเห็นน่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่คนเข้าไปดูอยู่แล้วแล้วทุกคนพูดถึง
คุณจะไม่สำนึกเลยเหรอว่ามันสำคัญกับเมืองนี่เรื่องหนึ่ง
อันที่สองเนี่ยในเมื่อคุณสำนึกแล้วเนี่ยว่าคุณจะรักษามันแล้วเนี่ย
คุณไม่ปรึกษาผู้รู้หรือหรือหรือคุณรู้ว่านี่คือสิ่งที่มันถูกต้อง
แต่เผอิญว่าถ้ามันถูกต้องคนต้องชื่นชมสิ
แล้วเราก็คงไม่มาคุยกันในรายการจริงว่าถ้ามันถูกต้อง
ค่ะอาจารย์ ก็มันไม่ถูกต้องไงครับคนที่ต้องบอกว่าเราแล้วเกิดอะไรขึ้น

คราวนี้ว่าในเมื่อมันถูกต้องเราจะแก้ไขอะไรยังไงต่อ

อาจารย์ตั้งคำถามไว้เดี๋ยวที่ฉันจะถามด้วยค่ะ
ถามผู้อำนวยการสำนักพื้นที่นะคะ
ว่าหลังจากนี้เอาอย่างไร
เพราะว่ารื้อไปแล้วนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนแรกเรานัดผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบสามนะคะ

แต่ว่าท่านขออนุญาตให้เป็นรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
เป็นผู้ให้สัมภาษณ์แทนนะคะ
ก็คือรองสมหวังเรืองนิวัตรสัยนะคะ

รองคะ แหม่เอาอย่างนี้นะคะไม่แน่ใจว่าจะถามแบบไหน
คือตกลงแล้วเนี่ยนะคะ เหตุที่เกิดเนี่ยได้มีการทำรายงานประเมิน
ว่าต้องมีความซุดโทรมจริงไหมซุดโทรมแค่ไหนต้องเลือกทางไหนในการปรับปรุงซ่อมแซม
คือมีรายงานตัวนี้ตั้งแต่ก่อนจะทุบไหมคะ
คืออย่างนี้ครับทางได้รับแจ้งจากทางสำนักบริหารพื้นที่รักษ์ที่สิบสามนะครับว่า
การดำเนินการครั้งนี้ ก็เป็นการ ซ่อมไปแล้วก็สำรวจไปแล้วก็เป็นการปรับปรับแบบไปครับให้
ให้เหมาะสมกับ พื้น พื้นในการดำเนินการครับพื้นดินนะครับ
ค่ะ อันนี้ได้ข้อมูลจากหน่วยงานไหนนะคะ
จากสำนักบริหารพื้นที่รักที่สิบสามครับ

ฉันเข้าใจถูกไหมคะว่า เพราะ ฉะนั้นการรื้อออกมาไม่ได้มีความตั้งใจเดิมว่าจะทำอาคารแบบเดิมอีกแล้วถูกไหมคะ ใช่ครับ
คือสอบถามทางผู้รับจ้างนะครับเขาก็มีความตั้งใจนะครับเขาก็ไปหาความรู้
แล้วก็ในการลื้อเนี่ยเขาจะถ่ายทุกซอกทุกมุมนะครับมีการรังวัด
แล้วก็ไม้แต่ละแผ่นเนี่ยเขาจะใช้เคนยกลงมานะครับแต่ด้วยสภาพที่ไม้เนี่ย บางอันเนี่ยมันมันซ่
มาหลายครั้งแล้วเป็นไม้อัดบ้างสูบน้ำบ้างแล้วก็วางอยู่บนฐานรากที่บริเวณเนี้ย
น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีนะครับโดยเฉพาะเจอน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีสามแปดเนี่ย
โครงสร้างมันเสานี้เอียงไปคนละทางเลยครับ
ในส่วนเดี๋ยวนะคะคือเท่ากับว่าการที่จะจะได้แบบเดิมเปี๊ยบหรือไม่ก็แล้วแต่เนี่ย
ขึ้นอยู่กับผู้ที่ได้โครงการก็คือผู้รับเหมาเหรอคะท่านรอง
ครับทั้งนี้เขาก็ทำแบบอ่าสเก็ตเป็นสามมิติมาให้ดูด้วยใช่ไหมครับว่าเสร็จแล้วเนี่ย
ภาพจะออกมาแบบนี้นะครับก็ คือในการออกแบบครั้งแรกเนี่ยมันก็มีแค่ปล.
หรือของใหม่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้รับเหมาโครงการนี้เรียนเข้าใจถูกไหมคะ ไม่ใช่ครับผู้
หารือร่วมกับทางทางพอสำนักครับว่า
เมื่อเราลื้อไม้เนี่ยพยายามลื้อให้ไม้
ให้นำมาใช้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ
แล้วขออนุมัติทางพอสำนักเอาไม้เนี่ยกลับมาใช้ครับ
เอาอย่างนี้นะคะคือถ้าเรื่องมันมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เนื่องจากดิฉันเหลือเวลาน้อยขออภัยค่ะท่าน
ตกลงไม้ไม้ทั้งหมดที่เอาลงมาไม่ว่าจะแบบแหลกไปแล้ว

ตกลงไม้พวกนี้จะถูกใช้งานแบบไหนคะ
ก็ส่วนไหนที่ยังมีสภาพดีก็นำกลับมาใช้มากที่สุดครับ
ซึ่งวันนี้มีการตกลงกันว่าทางกรมอุทยานเองเนี่ย
ประสานกับกรมศิลป์หาผู้ออกแบบมา
ตอนนี้เราจะทำใหม่ทั้งหมดเลยฮะให้ผู้ให้กรมศิลป์เนี่ยเป็นผู้ออกแบบครับ
ค่ะท่านท่านรองค่ะด้วยความเป็นห่วงค่ะ
คือของเดิมก่อนที่จะได้รื้อกันเนี่ย
ก็ของงบตั้งหลายปีกว่าจะได้นะคะ

แล้วถ้ารอบนี้เป็นงบของกรมอุดเอง
แล้วจะได้เหรอคะท่าน?
หมายถึงคงได้แหละแต่ว่ามันจะสักระยะเมื่อไหร่คะท่านรอง
อาจจะยังไม่เสร็จสิ้นภายในปีนี้ครับ
ก็เราก็จะดำเนินการให้มันสมบูรณ์แบบนะครับ
มันก็คงใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ
ค่ะรองค่ะเรียนเข้าใจว่าคงจะมีหลายข้อมูลที่จริงเราคงต้องใช้เวลาคุยกันมากกว่านี้
แต่ว่า รายการหมดเวลาแล้วยังไงขอบคุณท่านรองนะคะที่ให้สัมภาษณ์สดๆร้อนๆเลยนะคะท่าน ครับ

ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ได้ประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีค่ะ

มันมาถึงตรงนี้แล้วสิ่งที่อาจารย์จะบอกไปถึงกรมอุดในฐานะคนที่มีความรู้ด้านนี้ค่ะ

ผมไม่รู้ว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หรือเปล่า
เพราะว่ามันเราไม่รู้ว่าไม้ที่ลื้อลงมามันอยู่ส่วนไหนของอาคาร
เอานี่ก่อนนะครับเราไม่รู้จะกลับไปได้ยังไง

แบบสามมิติเด็กลูกศิษย์ผมปีหนึ่งก็ทำได้
มันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญมาทำ
คราวนี้ในเมื่อมันเสียหายไปแล้วเนี่ย
ผมอยากให้มันเป็นกรณีศึกษาของประเทศของเรา
ว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาอีก
การสนับสนุนจากภาครัฐมันต้องมีมากกว่าที่เป็นอยู่
มันจะต้องทำให้คนไทยตระหนักรู้ว่า
มรดกทางวัฒนธรรม ศิลปะ สถาปัตยกรรม

งบประมาณที่จะมาสนับสนุนมันต้องเพียงพอ
พอๆกับงบประมาณป้องกันประเทศ
ที่ผมผมอยากฝากไปถึงรัฐบาลเรื่องนี้นะครับ
ไม่งั้นเนี่ยไอ้ที่เราคุยกันวันนี้

เป็นเคสคล้ายกับเมืองแพร่ขึ้นมาก็ได้

ผมอยากให้เมืองแพร่เนี่ยมันเป็นจุด พลิก
ที่ทำให้คนไทยหันกลับมารักษารากเหง้าของคนไทย

อีกเรื่องหนึ่งสุดท้ายต้องขอโทษทุกคนนะครับ
ที่ผมพูดไปอาจจะพลาดพิง
หรืออาจจะไม่ไม่ไม่ไพร้อนะครับ

ปัญหาอะไรนี่คะอาจารย์ไม่รู้สึกเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ปริญญานะคะ

เราคงจะได้คำตอบพอสมควรแล้วว่า
แต่ว่าที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ

ในจังหวัดแพร่หรือจังหวัดอื่นอย่างไร

ไม่พลาดทุกคำตอบกับรายการถามตรงๆนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด